คุณผู้ชมครับตอนนี้เก้านาฬิกาสี่นาทีแล้วนะครับ
ติดตามชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์กันต่อนะครับ
เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้าง

มูลค่าหลายร้อยล้านบาทเลยนะครับ
กองปราบไปบุกจับตัวแม็กซ์พิสาร
ผู้ต้องหาขนยาไอซ์ล็อตใหญ่มูลค่าร้อยล้านบาทได้
คาบ้านพักคนงานในพื้นที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้มีการขยายผล
จากการยึดไอซ์ เก้าสิบห้า กิโลกรัมที่จังหวัดสตูนมาได้
พร้อมกับยึดของกลางส่วนที่เหลือ
ได้อีกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัม
พบว่าเป็นเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายแบวา
เป็นแก๊งค้ายาเสพติดข้ามชาติ
ไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ครั้งนี้ฮะ

จากที่ขยายผลจากการรวบเครือข่าย
แบวา จากการขนยาไอซ์นะฮะในหลายพื้นที่

อีกความสนิมดาลในพื้นที่
นายพิสารทองธรรมชาติหรือว่าแม็กซ์
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูน
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสตูน
ในข้อหาร่วมกันค้ายาเสพติด
แล้วก็หลบหนีจากจังหวัดสตูน
กบดานอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการที่ตำรวจกองปราบ
สนทิกำลังกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็ตำรวจสพสะดาวจังหวัดสงขลา
ขยายผลมาจากการตรวจยึดไอซ์ล็อตใหญ่
จำนวนเก้าสิบห้ากิโลกรัมที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลควนกาหลง

เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
หลังจากสอบสวนผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้

ได้นำไปให้การรับสาภาพนะฮะ
แล้วก็ได้นำเจ้าหน้าที่ไปยังจุดที่เก็บไอซ์ล็อตใหญ่
ล็อตเดียวกันกับที่ยึดได้ที่จังหวัดสตูน

โดยถูกเก็บเอาไว้ที่บ้านพักถนนประชาอุทิศ

ได้อีกจำนวนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัมนะครับ
ซึ่งบรรจุอยู่ในกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่สามใบ
คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
ผู้ต้องหายังให้การรับสาภาพนะครับ
ว่าผู้ว่าจ้างก็คือนายวาหรือว่าแบวา
ที่เป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ
ซึ่งตำรวจแน่นอนแล้วครับต้องขยายผลการจับกลุ่ม
ไปถึงต้นต่อใหญ่ต่อไปนะครับ